เนวดาหรือนายนครินทร์พุ่มระนาดก่อเหตุใช้ปืนยิงตัวตายที่บริเวณขมับด้านขวาอาการบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราชโดยมีคนใกล้ชิดเปิดเผยว่า
เนวัดดาวได้พ้นขีดอันตรายแล้ว
พร้อมระบุว่าเจ้าตัวมีอาการเครียดจากหลายปัญหาที่รุมเร้าจนก่อเหตุสลดขึ้น
อาการปลอดภัยแล้ว โดยอยู่ระหว่างย้ายเนวัดดาวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนย่านสุขุมวิท
พร้อมทั้งวอนขอให้ผู้ที่ทราบเรื่องผ่านโลกโซเชียลเห็นใจในการกระทำของเนวัดดาว
เพราะคนเรามีความเครียดไม่เท่ากันและต้องการให้คนให้กำลังใจ
แต่ยังไม่แน่ชัดถึงสาเหตุที่ก่อเหตุไม่คาดฝันขึ้น